เขาออกมาเรียกร้องเลยนะบอกว่า กกตต้องออกมาตอบคำถามให้ได้นะคะ
ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันคืออะไรคือมันแฟร์หรือเปล่ามันโปร่งใสหรือเปล่า

เอามาดูการตั้งความคิดเห็นนะคะเกี่ยวตั้งข้อสงสัย
เกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งจากหน่วยงานที่เข้ามาสังเกตการณ์หน่อยนะคะ
นายโรฮานาเฮเทียราชีนะคะ
ในฐานะผู้นำภารกิจสังเกตการการเลือกตั้งนานาชาติ
พร้อมด้วยนางจันดานีวาตาวาลาผู้อำนวยการมูลนิธิเครือข่ายเอเชีย
เพื่อการเลือกตั้งหรือมูลนิธิอัลเฟรล
และอีกหนึ่งคนนะคะนายอามาเอลอีเย่
ผู้ประสานงานโครงการภารกิจสังเกตการการเลือกตั้งนานาชาติ
แถลงถึงรายงานเบื้องต้นของคณะผู้สังเกตการการเลือกตั้งในไทยครั้งนี้
โดยแสดงความยินดีกับการเลือกตั้งในประเทศไทยที่เกิดขึ้น
ถือว่าโดยรวมเนี่ยมันสงบมันเรียบร้อยไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้น
สะท้อนให้เห็นว่าคนไทยมีความเชื่อมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย
และต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงของประเทศ
แต่เป็นที่น่าสังเกตว่าจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยนะคะ

เขาบอกว่าตัวเลขตรงนี้มันไปสวนทางกับจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์วันเลือกตั้งจริง
วันอาทิตย์ที่ผ่านมา ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ทำไมลดน้อยลง
เหลือร้อยละ หกสิบสี่ และบัตรเสียก็มีมากถึงสองล้านแปดแสนใบ
อันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตจากหน่วยงานที่เข้ามาสังเกตการ

นอกจากนี้ผู้สังเกตการการเลือกตั้งได้รายงานถึงความสะเพรา
ในการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการที่แต่ละหน่วยที่มีการแชร์ออกมาดูแล้วไม่ถูกต้อง
ซึ่งเขาบอกว่าไม่ควรจะเกิดขึ้นจนทำให้เกิดความเสียหายต่อความน่าเชื่อถือ

ซึ่งมูลนิธิอัลเฟรลเองขอเช่นเดียวกันเลย
ขอให้กรกตแถลงผลการเลือกตั้งเร็วที่สุด
เพื่อประคับประคองให้ประชาชนมีความเชื่อมั่นในการเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะ Would just like to know more. What is
The procedure? What is the data? Um, we have no reason to believe it affects the overall outcome. We just we need more at this time. Uh, results have not been fully issued, and um, the the main problem was on Sunday night they were not able to release results. ส่วนพรรคการเมืองนะคะต้องยอมรับว่าหลายพรรคเนี่ยออกมาตั้งข้อสังเกตเหมือนกันนะคะเกี่ยวกับการ
โปร่งใสในการเลือกตั้งที่ผ่านมาแต่ที่มีความเคลื่อนไหวล่าสุดเลย ปฏิบัติงานทันทีนะคะก็คือพรรคอนาคตใหม่ ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนายไกลก้องไวทยการนายทะเบียนของ
พักพร้อมด้วยนายพิจารณ์ชาวพัฒนวงศ์ว่าที่สสบัญชีรายชื่อ

กรรมการบริหารพักอนาคตใหม่
เดินทางไปพร้อมกันค่ะไปยื่นหนังสือขอให้กรกตเนี่ย
เปิดเผยข้อมูลผลการเลือกตั้งรายหน่วยหน่อย
รวมถึงเปิดเผยจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
จำนวนผู้มาใช้สิทธิ์และจำนวนบัตรเลือกตั้ง
ที่ส่งไปยังทุกหน่วยทั่วประเทศ
เพื่อคลายความเคลือบแคลงใจนะคะ
นอกจากนี้บอกว่าสื่อมวลชนเนี่ย

อยากให้ตรวจสอบว่าบริษัทใดเป็นผู้รับจ้าง
ทำระบบรายงานผลการเลือกตั้ง

เพราะมีการรายงานของแต่ละสื่อข้อมูลมา

สร้างความเคลือบแคลงบนเว็บไซต์
ที่ควรจะได้ข้อมูลที่มันตรงกัน

ทำไมมันถึงไม่ตรงกันแต่ละสำนักข่าวเนี่ย
พอเอาไปวิเคราะห์ไม่ตรงกับที่กรกตวิเคราะ

ว่าสื่อรับข้อมูลดิบมาแล้ว

ตั้งแต่ต้นทางเนี่ยต้องเคลียร์แล้วก็ต้องต้อง

เพราะว่ากรกตเองก็นำเสนอข้อมูลดิบ

แล้วไม่สามารถที่จะแจ้งที่มาที่ไปได้

อ่าซึ่งการทำหน้าที่ของแต่ละสื่อมวลชนเนี่ย
ก็พยายามทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา

มีค่าใช้จ่ายในการเชื่อมต่อระบบด้วย
ทางพักมองว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้น
ในการดำเนินการดังกล่าว

นายพิจารณ์กล่าวว่าพักได้รับข้อ
จากทีมผู้สังเกตการการเลือกตั้งของพัก
และกรณีที่ประชาชนเขาก็โทรมาแจ้งที่พักเหมือนกันนะคะ

ใช้กระดาษปิดรูปภาพผู้สมัครของพัก
อันนี้มีการแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียเหมือนกันนะคะ
ทำให้เข้าใจว่าพักอนาคตใหม่ถูกยุบไปแล้ว

รวมทั้งขานคะแนนและการวินิจฉัยบัตรผิดพลาด
เบื้องต้นมีการร้องในเรื่องดังกล่าวนะคะ
เฉพาะพื้นที่กรุงเทพบอกมีมากกว่าสิบเขต

นี่เป็นข้อมูลของพักอนาคตใหม่เท่านั้นนะคะ
โดยพักจะรวบรวมยื่นให้กรกตตรวจสอบ
เพราะเชื่อว่าพักควรจะได้มากคะแนน
มากกว่านี้ถ้าไม่ถูกทำแบบนี้นะคะ
เมื่อวานก็มีการแถลงของกกตในการตอบคำถามหลายเรื่องเหมือนกัน
คือดิฉันไม่แน่ใจว่าประชาชนคนทั่วไปจะได้คำตอบหรือเปล่า
แล้วบางทีก็ตั้งข้อสังเกตนะคะว่านักข่าวถามไม่ตรงคำตอบ
หรือกรกตตอบไม่ตรงคำถามเมื่อวานเนี่ยคือหลายคนบอกว่า
ก็ไม่ได้คำตอบเท่าที่ควรนะคะแล้วก็ไม่สามารถที่จะตอบข้อสงสัยได้